เอาใจหนุ่มกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบกีฬาแนวผ่านผล
พร้อมกับความบันเทิงนะคะฟังทางนี้ดีเลยนะคะ
สำหรับงานเจสกีเวิลคัพสองพัน
ซึ่งงานนี้เนี่ยได้สองพระเอกหนุ่มมานั่งแท่นเป็นดีเจเอ็นเตอร์เทนคนดูนะคะ
สำหรับหนุ่มคนแรกก็คือโดมปกรณ์ลำแล้วก็เคนภูมินะคะ
นอกจากนี้หนุ่มขาฟังทางนี้ดีนะคะ
เรามีกิจกรรมพิเศษเอาใจคุณหนุ่ม
กับการประกวดบิกินี่จากสาวกองเชียร์จากหลากหลายประเทศ
ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
ใครที่ชอบเรื่องของกินเชอรี่ห้ามพลาดเลยนะคะ
กับขบวนฟู้ดทรัครวมถึงโซนจำหน่ายอุปกรณ์เจสสกี
มาให้เลือกช็อปกันอีกด้วยล่ะค่ะ

กองเชียร์สาวก็เดี๋ยวมาประกวดบิกินี่กัน
ทีนี้คนไทยเราก็ต้องเอาทัพไทยเราเนี่ยไปไป

เราก็รับสมัครนะครับถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
เราก็จะเอาดนตรีที่ เป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้นะครับ
ดีเจของเราทั้งสองท่านนั้นเป็นถึงพระเอกนะครับ
เป็นพระเอกเป็นนักร้องนะครับ
ก็คือคุณเคนภูมินะฮะ
ให้เกียรติมาเปิดแล้วก็คุณโดมปกรณ์ลำนะครับ
เปิดเพื่อสร้างความคึกคักสนุกสนาน
รวมถึงคนที่ไปร่วมงานแล้วก็จะได้แบบ
จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบธันวาคมนี้ที่หาดจอมเทียนพัทยา
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เอาใจหนุ่มได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
นอกจากจะได้ร่วมชมกีฬาผ่านผลกันแล้วเนี่ย
ยังได้ดูประกวดบิกินี่จากหลากหลายประเทศด้วยนะคะ